จากเหตุการณ์ที่เราเล่าไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
สองตายายรักกันมานานรักกันดีจูงมือกันออกไปเดินเล่นทุกเช้า
อยู่อยู่ทะเลาะอะไรกันไม่รู้แทงกันตายคาบ้านเลยนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะนี่คือสภาพคุณยายคือนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะ
ส่วนคุณตานี่ก็เลือดอาบท่วมร่างเหมือนกัน
ลูกสาวลูกชายต้องมาคุยบอกพ่อพ่อพยายามหากุญแจแล้วเปิดประตูหลังบ้านหน่อย
คนจะได้เข้าไปช่วยแม่ทันเนี่ยนี่คือลูกทั้งนั้นเลยนะคะ
พ่อเองก็เจ็บหนักแม่ก็นอนเสียชีวิตอยู่คือลูกก็ต้องทำทุกอย่างเลยอะ
คือประเด็นเนี่ยบ้านหลังนี้เขาล็อกกุญแจกันหลายชั้นแล้วบางทีมันเปิดลำบาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุคนแทงกันเสียชีวิตก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ
สภาพตอนไปถึงเนี่ยเข้าไปในบ้านไม่ได้เพราะว่าประตูถูกปิดล็อกล็อกสามชั้นเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยต้องตัดสินใจพังประตูหน้าบ้านเข้าไปนะคะ
คนก่อเหตุคือคุณตาเจริญค่ะอายุแกเนี่ยแปดสิบสามปีแล้วนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะก็คือคุณยาย เอ่อคุณคุณยายนิรัตน์นะคะอายุเจ็ดสิบหกปีเป็นภรรยาค่ะ
สภาพของคุณตาเจริญเนี่ยเลือดท่วมตัวนะคะมีแผลถูกแทงที่คอแล้วก็ตัวสามแผลค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลชนรับประทาน
แล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ค่อยติดตามไปอายัดตัวนะคะแต่ต้องให้คุณตาได้รับการรักษาก่อน
ส่วนที่ห้องโถงกลางบ้านค่ะคุณยายนิรัตน์นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
สภาพเนี่ยนะคะข้างศพมีมีดหนึ่งฟุตเปื้อนเลือดตกอยู่เล่มหนึ่ง
แต่โอ้โหบาดแผลคุณยายนี่นะขออนุญาตเล่าเลยนะคะ
หน้าอกซ้ายมีแผลหนึ่งหน้าอกขวาอีกแผลหนึ่งกลางหน้าอกอีกหนึ่งแผล
ชายโครงขวาหนึ่งแผลด้านหลังอีกประมาณสามแผลยังไม่หมดนะคะ
ข้อมือซ้ายหนึ่งแผลข้อมือขวาอีกหนึ่งแผลแขนซ้ายหนึ่งแผล
หัวไหล่ขวาหนึ่งแผลแก้มขวาหนึ่งแผลใต้คางอีกหนึ่งแผลรวม
รวมแล้วเนี่ยสิบสามแผลนะคะคือลักษณะเหมือนถูกแทงไม่ยั้งเลยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำศพส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นหลังนี้เนี่ยเขาอยู่กันสองคนตายาย
ก่อนเกิดเหตุเหมือนจะทะเลาะกันหนักมากจนฝ่ายภรรยาค่ะ
หยิบมีดที่ซ่อนไว้ใต้หมอนมาแทงคุณตาไปก่อนสามครั้งคุณตาเลยแย่งมีดมาแล้วก็แทงเมียไม่ยั้งเลยค่ะ
จนเมียเสียชีวิตตรงนั้นนะคะ สาเหตุตอนนี้เนี่ย ยังตอบไม่ได้
เพราะว่าก็ต้องรอคำให้การจากคุณตาที่เป็นคนก่อเหตุด้วยเพราะว่าแกก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ
แต่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลบอกว่าตกใจมากนะเพราะว่าสองตายายคู่นี้น่ารักมาก
เป็นคนร่าเริงไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดไม่เคยเห็นทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นทำร้ายกันอะไรขนาดนี้เลยอ่ะ
ก็มีรถจอดอยู่ข้างในบ้านหนึ่งคันแต่ว่าประตูบ้านเนี่ยถูกปิดเงียบ
ก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุน่าจะประมาณสักตีสี่ตีห้า

รู้เรื่องอีกทีนึงก็ตอนที่ได้ยินเสียงรถหวอตำรวจ

แล้วก็เห็นสภาพคุณตาเจริญแกเลือดอาบตัว
แล้วก็คุณยายนิรัตินอนเสียชีวิตแล้ว
เขาบอกว่าสองสามีภรรยาก็ทะเลาะกันตามภาษาผัวเมีย
แต่คืออย่างที่บอกเขาไม่เคยทะเลาะกันรุนแรง

ก็ไม่คิดเลยจริงว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ

ภรรยาเนี่ยยังเคยได้ยินพูดจาเพราะมาก
ชอบเรียกสามีว่าคุณพ่อคุณพ่ออยู่ตลอดด้วยซ้ำ
น่าจะเป็นเหตุแย่งมีดกันมากกว่า แย่งมีดกัน อืม
กันมากครับ ลุงเจริญนี่คือแบบ
สุรัตน์ที่จะออกไปไหนนี่คือแกให้แกขับรถไปไหวยังไงแก
ติศพ อืม แกจะไฟไฟ
ด้วยกันตลอด อืม ไม่มีคือคือเถียง

ลูกเขาเป็นไงบ้าง?
พี่ได้คุยไหม เขาเขา อืมแต่คือพอ ก็คุย ก็เสียใจ ไม่มีใครอยากให้เกิด คุณยายเป็นคนนิสัยใจคอยังไง
พูดจาน่ารัก พูดจาน่ารักเนี่ย
พูดกับลูกหลานน่ารัก อืม
พูดจาดีน่ารักคุณยายอะ

ค่ะ อืมแต่ไม่รู้โกรธ
อะไรกันก็ไม่รู้ขนาดนั้น

เย็นนี้แกจะออกเดินออกกำลังกายทุกเย็นในซอยนี้แกเดิน
เวลาป้ามาซื้อของก็จะเจอแกแล้วป้าเพิ่งย้ายมาอยู่

ช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางญาติญาติเองก็เดินทางไปรับศพคุณยายนิรัตน์นะคะ
จากที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมา
ทำพิธีรดน้ำที่วัดชนรับประทานที่อำเภอปากเกร็ดแล้วนะคะ
ลูกสาวและลูกชายก็ปฏิเสธการให้ข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเอาจริงลูกเองยังทำใจไม่ได้หรอกค่ะ
ต้องมาเสียแม่กระทันหันแถมคนก่อเหตุก็เป็นพ่อแท้ด้วย
เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ
ส่วนตำรวจเองก็ต้องนำกำลังไปเฝ้าคุณตาเจริญที่โรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน
เพราะว่าก็ต้องอายัดตัวในฐานะผู้ก่อเหตุ ซึ่งผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์บอกว่าได้คุยกับคุณตาเบื้องต้นแล้ว สาเหตุเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการทะเลาะสะสมกันมานาน รวมถึงเรื่องของ
ล็อกประตูบ้านด้วยค่ะที่ตอนแรกตำรวจบอกเข้าไปไม่ได้เลยจริงคุณตาแกให้ข้อมูลว่า ภรรยาเนี่ยชอบล็อกบ้านเยอะเยอะ
คือล็อกด้วยกุญแจสามชั้นสามดอกอะค่ะ
เวลาจะออกไปไหนแต่ละทีเนี่ยยากเหลือเกินเนี่ย
อย่างตอนที่ลูกจะเข้าไปช่วยก็เข้าไม่ได้
เพราะว่าประตูบ้านมันล็อกอยู่สามชั้นแล้วกุญแจอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอนะคะ
แต่เรื่องนี้จะเป็นชนวนเหตุอย่างเดียวไหมอะไรยังไงเดี๋ยว
ก็ต้องรอคุยกับคุณตาอย่างละเอียดอีกทีเพราะว่าคุณตาเองก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
เพราะว่าแผลที่ถูกแทงที่คอก็ลึกเหมือนกัน

ส่วนลูกเองก็บอกนะคะว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันเป็นประจำ
แต่ก็อย่างว่าก็ตามภาษาผัวเมียนะคะ
เมืองต้นยังไงตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อน
เป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ
รักกันมาอยู่กันมาขนาดนี้อะ อืมใช่ค่ะ